อยู่บ้านก็น่ากลัวอยู่บนรถก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
สามแม่ลูกชวนกันลูกวันนี้ทำหมูกระทะกินกันไหม
แม่ขับรถพาลูกไปห้างครับจะไปเลือกซื้อของมาทำหมูกระทะ
ระหว่างทางยังไปไม่ถึงจุดหมายเลยฮะ
รถไฟไหม้ซะก่อนแล้วจุดที่เกิดไฟไหม้เนี่ยอยู่ใกล้กับปั๊มแก๊สด้วย
เกือบตายนะฮะ ระวังเด้อไอ้ปี เขาก็กว่านี่หรอ กว่าระเบิดเลย เนี่ยครับเสียงคนในคลิปบอกเลยว่ากลัวระเบิด
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ รถเก๋งคันนี้แม่ลูก สาม คน พากันไปจะไปซื้ออาหารมาทำหมูกระทะกินกัน แต่มาเกิดไฟไหม้ซะก่อนครับ พิกัดจุดเกิดเหตุคือถนนเลนขาขึ้นสายเลี่ยงเมืองนะครับ หน้าปั๊มแก๊สในตัวเมืองจังหวัดแพร่เลย
เจ้าหน้าที่มาถึงก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาที
ดับไฟได้แต่สภาพในรถ
มิ้วคุณผู้ชมครับเสียหายหมดเลยอะ
คือไฟมันมาแล้วควันก็แรงแบบนี้นะครับ
สภาพรถด้านหน้าเครื่องยนต์กระจกคอนโซน่า
เสียหายทั้งหมดดูสิครับสภาพ
ด้านในเองก็เละไม่แพ้กันครับ
ทางด้านของคนขับรถครับเจ้าของเนี่ยนะฮะ
คุณแม่ลูกสองบอกว่ากำลังจะพาลูกไปทำไปซื้ออาหารมาทำหมูกระทะเนี่ย
แล้วก็จู่นะขับมาเหมือนรถมันกระตุกเหมือนจะดับ
ใครเคยขับรถมีอาการลักษณะแบบนี้
ฟังให้ดีนะครับเผื่อสังเกตไปพร้อมกัน
ขับรถมามันกระตุกเหมือนจะดับแล้วไฟเกียร์ไม่โชว์
รู้แล้วรถมีปัญหาเอาเข้าข้างทาง

แม่บอกเลยลูกลงจากรถทันที
หนีตายได้รอดอย่างหุดหวิดฮะ
ไปซ่อมเกียร์มาเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
หลัง จากนั้นขับรถมาล่าสุดมากระตุก ค่ะ
แล้วก็จอดข้างทางแล้วเกิดควันเกิดไฟแบบนี้
สาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
โชคดีว่าเหตุการณ์นี้คือทุกคนปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บ